ไปต่อกันเร็วเลย ละกันเพราะว่ายังมีเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายยาเสพ ติดกันอยู่นะคะครับอืม
โดยตำรวจปลวกแดงที่ระยองเนี่ยก็มีการล้อมจับแก๊งค้ายาเสพติด
ตำรวจเนี่ยเอารถมาดักหน้าดักหลัง
แต่สุดท้ายคนร้ายก็ฝ่าวงล้อมแล้วก็หนีไปได้เดี๋ยวไปดูวินาทีนี้กันเลยค่ะ

เห็นไหมควันดำขโมงเลยนี่เขาถอยชนรถเห็นไหมคะ

แล้วก็เขียนแคปชั่นระบุเอาไว้ด้วยนะบอกว่าเมื่อวานสุดระทึกยิงกันสนั่น
ตำรวจปลวกแดงล้อมจับแก๊งค้ายาบ้าแต่มันหนีไปได้
แล้วก็จากการสอบถามค่ะถามว่าอ้าวสรุปคือคลิปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือเกิดเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมา
หน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตบริเวณปั๊มน้ำมันปตทมาบยางพรที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

ตำรวจภูทรเมืองปลวกแดงเนี่ยมีการขยายผลจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะ
แล้วผู้ต้องหาเขาก็ซัดทอดว่ารับยาเสพติดมาจากอีกคน
ซึ่งเป็นบุคคลอันตรายเขาพกปืนติดตัวตลอดเลย
รวมถึงมียาเสพติดอยู่ที่ตัวเป็นพันเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ตามสืบค่ะ ตามสืบจนเจอเป้าหมายขับมาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ แล้วขับมาคนเดียวด้วยไง
ทีนี้รถสายสืบแล้วก็กำลังเนี่ยเข้าไปจอดประกบข้างข้างกับรถกระบะคนร้ายเลยนะ
รถเขาจอดอยู่มีรถเก๋งตำรวจอีกคันนึงจอดขวางหลังรถ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพคือคนร้ายเนี่ยเขาพยายามที่จะขับรถฝ่าวงล้อมเร่งเครื่องถอยหลังเกียร์อาเต็มที่เลย
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปตำรวจเนี่ยตัดสินใจยิงยางรถสกัดแล้วนะ
แต่ก็ไม่โดนคนร้ายก็ขับรถหลบหนีไปได้
ส่วนตำรวจที่บอกว่ารถทั้งโดนชนอะไรพวกนี้เนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะเจ้าหน้าที่
หลังจากนี้ก็ต้องพยายามติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ